คุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวนี้กันหน่อยนะครับ
เป็นคดีนะครับที่คดีฆ่าโหดสาวบุรีรำวัยสามสิบแปดปี
ที่มีอาชีพจับปูเปรี้ยวขายที่จังหวัดพังงา
ถูกฆ่าโหดหมกศพไว้ในร่องน้ำที่สวนปามนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่ทีนี้ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังไม่เผาศพฮะ
ต้องได้รับความยุติธรรมก่อนว่าใครเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนี้นะครับ
จากกรณีการพบศพของนางสาวเหลืองพระชนะอายุ สามสิบแปด ปีชาวจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งมีอาชีพรับจ้างหาปูเปรี้ยวขายอยู่ในพื้นที่จังหวัดพังงา
ถูกฆ่าทุบหัวรัดคอหมกร่องน้ำภายในสวนปาล์มน้ำมันหมู่สี่บ้านพรุใหญ่
ตำบลกระโสมอำเภอเมืองตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
เหตุการณ์ที่ไปพบศพเกิดขึ้นวันเสาร์ที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุพบเส้นผมผู้ตายเริ่มหลุดร่วงออกจากศีรษะ
มีบาดแผลเป็นรูตรงกกหูด้านขวาขนาดใหญ่เท่ากับกำปั้นนะครับ
มีผ้าขนหนูสีฟ้ารัดอยู่ที่คอลิ้นจุกปาก
เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นเน่า
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วัน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพเมื่อวันเสาร์นะครับ

ซึ่งเป็นผู้รับซื้อปูเปรี้ยวจากนางสาวเหลือง

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเท่าที่รู้มา
นางสาวเหลืองมีปัญหาเรื่องการกู้หนี้ยืมสิน
โดยนางสาวเหลืองเคยกู้เงินนอกระบบกับเจ้าหนี้
เงินกู้ในท้องที่เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
แล้วก็ต้องส่งคืนเงินถึง สี่พันแปดร้อย บาท
ซึ่งเรียกว่าก็เป็นหนี้ที่ดอกค่อนข้างสูงนะฮะ
ดอกสูงจากเงินต้นสี่เท่าตัวเลยนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ก็ได้นำตัวผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้ปล่อยเงินกู้ให้กับผู้ตาย
และเคยมีปากเสียงถึงขั้นขู่ทำร้ายร่างกายกันมาก่อนหน้านี้
เข้าสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้
แล้วก็ดูว่าเกี่ยวข้องกับการฆ่าสาววัยสามสิบแปดคนนี้หรือไม่นะฮะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เข้าสอบถามผู้ต้องสงสัยอีกราย

ก็เป็นเรื่องของคดีที่ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่ว่าขอเก็บรายละเอียดแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติม
โดยสันนิษฐานว่าสาเหตุการทำร้ายร่างกาย
จนทำให้เสียชีวิตครั้งนี้เกิดจากเรื่องของกรณีการกู้ยืมเงินนี่แหละครับ
แต่ยังไม่ทิ้งประเด็นอื่นทั้งเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็การขัดแย้งส่วนตัวในพื้นที่
ส่วนการจัดงานศพของนางสาวเหลืองที่วัดถ้ำตาปานเขตเทศบาลเมืองพังงา

แล้วก็ในงานนี้นะฮะนายวันนาจออายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ตายแล้วก็เป็นชาวเมียนมาพร้อมด้วยกับพ่อพ่อผู้ตายนะฮะแล้วก็ญาติผู้ตายเนี่ยเพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาเข้าร่วมงานด้วย
บอกว่าตัวเขาเองอยู่กินกับผู้ตายมาประมาณสองปีกว่าแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็อยู่บ้านเช่าด้วยกันจนมาเกิดโควิด สิบเก้า
มีการตรวจเข้ม การข้ามเขตข้ามพื้นที่ข้ามอำเภอเนี่ย
จะไปพักบ้านแฟนก็ลำบากนะครับ
ก็เลยต้องไปพักในเมืองพังงากับน้อง
แต่ก็ยังไปมาหาผู้เสียชีวิตเป็นระยะ
เพราะว่าตัวแฟนของผู้ตายก็มีอาชีพจับปูเปรี้ยวขายเหมือนกัน
แต่ว่าจับอยู่คนละที่บางทีก็จับที่เดียวกัน
เพราะว่าชักชวนกันมาจับนะฮะแต่ช่วงก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวแฟนพยายามชักชวนผู้ตายมาจับปูเปรี้ยวในพื้นที่ที่
ตัวแฟนทำงานอยู่แต่ปรากฏว่าผู้ตายบอกว่า
ฝนตกไม่ไปดีกว่าเดินทางลำบาก
จนกระทั่งแฟนผู้ตายมาทราบข่าวอีกครั้งก็ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ขณะที่นายสนองพระชนะคนนี้ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
บอกว่าใจแทบขาดเหมือนกันแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
จะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับลูกสาวเพราะลูกสาวออกจากบ้านไปตั้งแต่วัยรุ่น
ไม่เคยติดต่อกลับมาบ้านไม่รู้ด้วยว่าไปอยู่จังหวัดไหน
นะครับเพราะว่าพ่ออยู่ที่ชุมพรมารู้อีกทีว่าลูกสาวถูกฆ่าตายอยู่ที่จังหวัดพังงา
ก็รู้สึกเสียอกเสียใจนะครับก็อยากจะให้ลูกนะฮะให้วิญญาณลูก
มาบอกตำรวจหน่อยว่าใครเป็นคนฆ่าลูกนะฮะ
แล้วก็อยากให้คนที่ทำกับลูกสาวของเขาออกมามอบตัว
โทษหนักจะได้เป็นเบาส่วนเรื่องของการเผาศพ
ก็จะเก็บศพไว้ก่อนหนึ่งเรียกร้องขอความยุติธรรมและ
อีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่ได้ใบมรณบัตร

ก็ต้องไปดูต่อว่าจะเผาศพลูกสาวเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะ